ในช่วงนี้จะพาทุกท่านไปพบกับทอล์กโชว์ของผู้หญิงคนหนึ่ง
อย่างที่เกริ่นเอาไว้แล้วตั้งแต่ในตอนแรกนะครับว่า
ผู้หญิงคนนี้ ครั้งหนึ่งในชีวิต เธอเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล
และครั้งหนึ่งในชีวิต เธอพบแล้วว่าศูนย์กลางนั้นไม่ใช่ศูนย์กลางของชีวิตที่แท้จริงครับ
เธอหันเหศูนย์กลางของชีวิตใหม่ ไปอยู่ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ยึดพระองค์เป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตและตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่ ว่าเธอ จะถวายงานผ่านภาษา
เธอบอกว่า ไม่ว่าจะเกิดสักกี่สิบชาติก็จะไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพล
ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณเบส อรพิม รักษาผลครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้

ฟ้าหรือดินไม่เห็น ไม่เป็นไร
ไม่เคยหวังให้ใคร จดจำ
แม้ยากเย็นแค่ไหน จะไม่บ่นสักคำ
ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ
สวัสดีค่ะ ท่านคณะผู้บริหาร
และพี่น้องครอบครัวไทยรัฐที่รักทุกท่าน
ดิฉันนางสาวอรพิมรักษาผลค่ะ
กับฉายานักพูดร้อยศพ นักพูดร้อยคุก
นักพูดล่าความกตัญญู นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ
แต่ในวันนี้ฉายาเดียวที่ดิฉันภาคภูมิใจ
นั่นคือฉายาที่มีชื่อว่า

ทุกท่านคะ ตลอดระยะเวลา สิบหก สิบเจ็ด ปี
ในการเป็นนักพูดที่ผ่านมา
ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของดิฉันคือ
การได้พูดต่อหน้าคนไทยให้ได้มากที่สุด
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่นั่งชมหน้าจอโทรทัศน์

ที่ดิฉันอยากให้เขาได้ฟังหน้าจอโทรทัศน์มากที่สุด
แม้ว่าวันนี้ เขาจะไม่ได้อยู่รับฟังอีกแล้วก็ตาม

ด้วยหัวใจที่จงรักภักดี
ไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ที่ไหน
เสียงนี้จะไปถึงคนคนนั้น
ด้วยความตั้งใจของดิฉันอย่างแน่นอน
ถึงแม้วันนี้จะมาถึงในวันที่สายเกินไป

เกิดอีกสิบชาติก็ไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพล

และตราบใดก็ตามที่เรายังมีพระนามอยู่ในหัวใจ
เราทำทุกสิ่งทุกอย่างได้
จากบัดนี้จนวันที่แผ่นดินกลบหน้าค่ะ

ดิฉันเกิดในครอบครัวคนจนค่ะ

ซึ่งวันนี้ทั้งสองท่าน ได้มานั่งฟังด้วย

ที่ท่านสามารถสอนให้ลูกที่เป็นคนธรรมดา
ได้กลายเป็นคนที่มีหัวใจรักชาติบ้านเมืองได้จนถึงวันนี้

คือความลำบากลำบนของผู้หญิงและผู้ชายคู่หนึ่ง

แต่ฟันฝ่าทุกอย่างมาด้วยหัวใจสุจริต
ดิฉันไม่เคยเห็นพ่อกับแม่ทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย
และสิ่งที่ผิดจริยธรรมเลย

เศษกระดาษที่เรียกว่าธนบัตร
ผู้ชายที่อยู่ในนั้นสำคัญกว่ามาก
ดิฉันจดจำสิ่งนี้มาโดยตลอดแม้ในวันที่ทั้งสอง

ทั้งสอง ก็ยังสอนให้ดิฉันรู้จักว่า
แม้จะยากจนก็ต้องไม่ทิ้งคุณธรรม
โดยมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นแบบอย่างมาโดยตลอด
พ่อกับแม่บอกดิฉันอยู่ตลอดว่า

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหนื่อยกว่า
หนักกว่าลำบากกว่า

และไม่เคยหมดใจในการรักพวกเราชาวไทยเลย
นั่นเป็นสิ่งที่ดิฉันถูกสอนมาตั้งแต่เด็กค่ะ

ด้วยอาชีพของดิฉันคือนักพูดรับจ้าง
ไม่ได้มีความมั่นคงแต่อย่างใด

แทนที่ลูกเรียนจบจะให้ลูกทำงานที่มั่นคง
กลับให้ลูกทำงานรับจ้างที่ไม่มั่นคง

เพราะด้วยความตั้งใจไม่มีใครรู้ว่าดิฉันเดินเดินในเส้นทางเส้นนี้เพราะอะไร

กับคนที่ให้ชีวิตดิฉันมาเท่านั้น
ที่รู้ว่า สิบห้า สิบหก ปีนี้ดิฉันทำเพราะใคร
วันนั้นคำพูดนั้นทำให้ดิฉันถามแม่ไปว่า
แม่จ๋าลูกไปสมัครเป็นครูเป็นอบจอบต.
เป็นอะไรสักอย่างที่มั่นคงดีไหม

วันนั้นแม่เพียงตอบคำสั้นๆธรรมดากับดิฉันว่า
ลูก ครูหมอนางพยาบาลตำรวจข้างบนกำหนดไว้แล้ว
ลูกแม่เป็นแบบนี้ข้างบนก็กำหนดไว้แล้ว
จะสนใจทำไมกับคนที่ไม่เคยให้ข้าวลูกกินสักคำ
ไม่เคยให้น้ำลูกกินสักขัน
ไม่เคยอยู่ข้างลูกแม่ตอนลูกแม่ร้อง
ไม่เคยอยู่ข้างลูกแม่เลยลูกจะสนใจทำไม
ลูกสนใจว่าพ่อกับแม่ยังภูมิใจอยู่ไหม
สนใจผู้ชายที่แม่สอนให้ลูกรักตั้งแต่เด็กดีกว่า
นั่นเป็นคำที่ดิฉันจำ
แล้วเดินทางมาจนถึงวันนี้
วันที่ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้อย่างภาคภูมิใจ

และถ้าวันนี้ท่านมีความรู้สึกว่า
บางสิ่งบางอย่างติดอยู่ในใจ
ดิฉันขออนุญาตบอกท่านว่า
คนเป็นพ่อเป็นแม่ที่แบกเรามา

หากเห็นลูกประสบปัญหาใดๆ

วันนี้ดิฉันต้องการให้ท่านดูภาพภาพนี้
เพื่อส่งใจไปถึงคนที่เป็นบุพการีทุกคน

กว่าคนเราจะเกิดและโตเป็นตัวเป็นตนเป็นคนได้

การรับภาระของคนที่รักเรา
ขนาดพ่อแม่เรายังแบกเราขนาดนั้น

จะแบกขนาดไหนกันเชียว

และส่งใจไปถึงคนเป็นพ่อเป็นแม่ทุกๆคนค่ะ
ผู้ชายคนนี้ไม่ต่างอะไรกับดิฉันในวัยเด็กค่ะ
ไม่เคย เชื่อ ว่าต้อง ทำ อะ ไร เพื่อใคร Music is first to get.

ดิฉันโชคดี ที่ได้พบสัจธรรม
ผู้ชายคนนี้ในวันที่ก้าวร้าวรุนแรง

ในวันที่ลูกไทยเจ็บปวด
เราจำได้ไหมคะว่าเรามีใคร For us to forget how to smile.
ผู้ชายคนนี้มีผู้หญิงคนนี้เป็นคนแรก
ที่นวดฝ่าเท้าให้
เพื่อหวัง ให้ลูกเดินได้อีกครั้ง
และเด็กผู้ ชายคนนั้นมี ผู้ชายอีกคนหนึ่ง It's easy.

เขาตัดสินใจแบกลูกชายค่ะ
และนี่คือเหตุผลของการแบกค่ะ 一步一步嚟。
เขาบอกลูกว่าลูกต้องเดินได้อีกครั้ง
ค่อยนะลูกเราจะไปด้วยกัน
ล้มแค่ไหนก็ได้แต่เราต้องลุกขึ้นได้อีกครั้ง

จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี
ผู้ชายคนนี้อยู่บนหลังพ่อ
อยู่ในความดูแลของแม่

เขากลับมาเดินได้ อีกครั้ง Mawh, maw.

ดิฉันตั้งใจหยุดไว้ที่ภาพนี้

คนบางคน ยินดีแบกเราทั้งชีวิต
คนบางคนไม่เคยรังเกียจในความเป็นเรา
และคนบางคน อยากเห็นพวกเราเข้มแข็ง
อยากเห็นพวกเราลุกขึ้นได้
และอยากเห็นพวกเราเดินไปให้ได้ อีกครั้งและอีกครั้ง
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
และนั่นคือนิยามของคำว่าพ่อ

พ่อกับแม่ไม่ได้สอนให้ดิฉัน
รัก และดีกับครอบครัวและผู้มีพระคุณเท่านั้น
สิ่งหนึ่งที่ดิฉันถูกสอนมาตั้งแต่เด็กคือ

รู้คุณแผ่นดินที่เหยียบอยู่ทุกวัน
พูดแล้วดูเป็นเรื่องไกลตัว
แต่ดิฉันกล้าบอกกับทุกท่านค่ะว่า
นี่เป็นสำนึกที่อยู่ในกมลสันดานของดิฉันจ
ริงๆ ขอให้ทุกท่านได้มองภาพภาพหนึ่ง
เพื่อเป็นแรงบันดาลใจแห่งความกระตันอยู่ในหัวใจท่านค่ะ

ฉันเกิดและเติบโตในภาวะที่คนในประเทศชาติ เริ่มทะเลาะกัน เห็นต่างกัน ในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมาไม่กี่วันเรารักสามัคคีกันเหลือเกิน ทำไมเราไม่รักกันแบบนี้ในภาวะปกติบ้างล่ะคะ
จากนี้ไป อีกหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ คงต้องถามใจตัวเราคนไทยทุกคนดู
แต่ถ้าถามดิฉัน ดิฉันคิดว่าประเทศชาติจะกลับมารักกันสมัครสมานสามัคคีกันได้ ถ้าเรามีคุณธรรมข้อหนึ่งที่เป็นคุณธรรมสำคัญและเป็นมารดาของคุณธรรมทั้งปวง นั่นคือความกตัญญูกตเวทีค่ะ
ขอให้ทุกท่านได้มองภาพภาพหนึ่งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจแห่งความกตัญญูในหัวใจท่านค่ะ
คุณว่าความกตัญญูคืออะไร
มีเงินให้แม่เยอะเรียกกระตันยูเหรอคะ
ซื้อของดีๆให้พ่อใช้เรียก กตัญญู เหรอคะ การซื้อของกินดีๆให้กับ
พ่อแม่ ผมซื้อเป็ดเจ้าดังมาฝากครับ ไม่ พาเขาไปเที่ยว

ให้ความสะดวกสบายเรียกว่ากตัญญูแล้วเห รอคะ หรือว่า

ทราบไหมคะว่าแท้แล้วความกตัญญูคือ การให้เวลาค่ะ

พวกเราอาจเข้าใจคำคำนี้ผิดมาตลอด

วันหนึ่งเขารับสายโทรศัพท์คุณแม่

เขาตัดสินใจตะคอกแม่และตัดสายโทรศัพท์ค่ะ
และกลับไปนั่งทำงานที่โต๊ะตัวเดิม

ท่านเสด็จไปหาสมเด็จย่า

ไปทำให้แม่ชุ่มชื่นหัวใจ
พระองค์ท่าน ทำงาน หนัก มาก แค่ไหน ในขณะ ที่เรามักพูดกัน เสมอ ว่า

แต่ทำไมไปหาแม่ได้อาทิตย์ละห้าวัน
แต่พระองค์ท่านที่ทรงงานหนักกว่าเราไม่รู้กี่ร้อย พระองค์ท่าน

เวลา ได้ นี่ถ้าไม่ กินก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ นี่ถ้าไม่มีอะไร พยุงแม่เองค่ะ
แค่นี้แล้วแม่ พระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์นะคะ
แต่ก้มลงกราบแม่ทุกครั้งที่พบเจอ
เรื่องราวของพระองค์ท่านสอนให้ผมได้รู้ว่า
และนี่คือเหตุผล ที่ดิฉันอยากเป็นคนดีค่ะ
ความกตัญญู คือรักแรกและรักแท้ กินเลยสิลูก ผู้ชายคน นี้กลับ
มาทาน ข้าว ที่ทำให้เรารับรู้ถึงทุกข์ สุข ของบุพการี
พ่อและแม่อีกครั้งค่ะ แต่ครั้งนี้พิเศษตรงที่ เสียสละเวลาเพื่อความสุขของท่าน
กินทั้งน้ำตาค่ะ

เป็น ต้นแบบความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่ของชาวไทยพระ
ผู้ทรงเป็นยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์พระองค์นี้ค่ะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคะ
ว่าด้วยเรื่องของความกตัญญู
เรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเป็นแบบอย่างอย่างชัดเจน

พระองค์ท่านยังทรงเปี่ยมด้วยพระคุณสามประการที่ยิ่งใหญ่

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงเปี่ยมด้วย พระบริสุทธิ์ที่คุณ
พระองค์ท่านทรงเป็นองค์อัครศาสนศาสนูปถัมภก
ครั้งหนึ่งในการเสด็จไปที่วัดของหลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณได้เล่าให้กับคนที่ถามว่าในหลวงพูดอะไร
หลวงพ่อคูณบอกว่า ได้จับมือของพระองค์ท่านค่ะ
และ มือของพระองค์ท่าน สากด้าน เหมือนเกษตรกร

ไม่เหมือนมือพระราชาไม่เหมือนมือเจ้าชายเลย
หลวงพ่อคูณบอกว่า พระองค์ท่านตรัส
กับหลวงพ่อคูณว่า พูดกับผมธรรมดานะครับ

เพื่อให้หลวงพ่อคูณสบายใจในการใช้คำปกติที่ท่านท่านชอบใช้
จะเห็นได้ว่าพระองค์ท่านเข้าถึงธรรมโดยแก่นไม่ใช่เพียงกระพี้
และไม่ยึดถือพระองค์ว่าเป็นพระราชาเลย
แม้กระทั่งหลวงปู่แหวนอริยสงฆ์ในรัชกาลที่เก้า
ยังเคยกล่าวว่า พระองค์ไม่เคยห่วงตัวเองเลย

คำพูดเหล่านี้เป็นจริงและชัดเจนค่ะ
แต่คำพูดที่ดิฉันได้ยินมาเอง
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาซึ่งตรงกับวันเกิด
ดิฉันไปทำบุญที่วัดพระรามเก้า
และรอให้พระท่านเทศสอน
พระชรารูปหนึ่งจับไมค์แล้วบอกว่า
วันนี้เรามาสวดโพชฌงค์สามจบ
ถวายพระองค์ท่านหายจากพระอาการประชวรกันเถอะ
ก่อนจะสวดอาตมาขอเล่าว่า
สมัยเป็นเนรน้อยที่วัดบวร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเพื่อตักบาตร

ในหลวงจะไหว้เณรไหม
ในหลวงรัชกาลที่เก้าไหว้ตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชค่ะ
แล้วไหว้มาจนสุดปลายแถวที่เนรน้อย
โค้งตัวลงไหว้อย่างนอบน้อมที่สุด
พระรูปนั้นกล่าวว่า
อาตมาไม่สามารถบรรยายความรู้สึกได้
ว่ารู้สึกยังไงที่มหาบพิตรผู้ยิ่งใหญ่

อาตมาจึงไม่มีสิ่งใดทำทดแทนมหาบพิตรได้
นอกจาก ทำทุกอย่างเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา

ทดแทนที่เกิดมาชาตินี้ไม่สามารถประนมมือ
ไหว้พระราชาพระองค์นี้ได้ในสมณเพศ
ดิฉันฟังแล้วกลั้นน้ำตาไม่ไหวจริงๆค่ะ

พระองค์ท่านทรงธรรมอย่างแท้จริง
และทศพิธราชธรรมไม่ได้เขียนอยู่ในหนังสือนะคะ
พระองค์ทรงบริบูรณ์พร้อมด้วยทศพิธราชธรรมตั้งแต่วันที่ประกาศกับเราว่า
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม

ประการที่สอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ทรงเปี่ยมด้วยพระปัญญาธิคุณ
ท่านทราบไหมคะว่าพระองค์ท่านเก่งทั้งศาสตร์และศิลป์
พระองค์ท่านพัฒนาตัวเองในทุกด้านเพื่อให้พร้อมกับการเป็น พระมหากษัตริย์ ที่แท้จริง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำทุกอย่างเพื่อให้เราทุกคนได้มีวันนี้
ดังจะเห็นได้จากการเอาวิชาความรู้ที่ได้ร่ำเรียน มาใช้ในการทรงงาน
ไม่มากหรอกค่ะ สี่พัน โครงการเท่านั้นเอง
และถ้าหารเฉลี่ยในเจ็ดสิบปีนั่นเท่ากับว่า พระองค์ท่านทำถึงอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งหนึ่งโครงการก็ว่าได้
ปี สี่พัน กว่าโครงการ
พระองค์ท่าน ทรงเปี่ยมด้วยพระปัญญาที่คุณที่เราไม่สามารถจะตอบแทนได้เลย
คิดง่ายๆค่ะพี่น้องชาวไทย แค่แม่เราทำกับข้าวตอนเช้าแล้ววางไว้ให้
พ่อเราตั้งเงินทิ้งไว้ให้ เรายังจำกันมาจนถึงวันนี้โตแล้วก็ไม่เคยลืม

เราตื่นมาตอนเช้าออกจากบ้าน ถนน แก๊สโซฮอล์ รถไฟฟ้า สะพาน อาหาร การเกษตร น้ำ ดิน และทุกสิ่งตั้งแต่ลืมตา
มีคนคนหนึ่งทำไว้หมดเลยค่ะ ทุกสิ่งเลยก็ว่าได้
แล้วจะไม่ให้เราคิดถึงเขาได้ยังไง ทำได้ยังไง
นี่คือพระปัญญาที่คุณที่ทำให้แผ่นดินไทยมีวันนี้ได้
อาจจะต้องเร่งแรงไปไปหน่อยถ้าอยากให้เต็มที่เช่น ศูนย์สายลมแจ้งคำแนะนำเรื่องการใช้วิทยุในสถานการณ์ฉุกเฉิน ศูนย์สายลมได้รับ
คำแนะนำจาก วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า ชัดเจนไหมคะความรัก ชัดเจนไหมคะ สิ่งที่พระองค์ท่านทำ
ชัดเจนไหมคะ ความรู้สึกจงรักภักดี
ชัดเจนไหมคะ ในวันที่ไม่มีพระองค์ท่านแล้ว
ท้ายที่พระองค์ท่านทรงพระคุณต่อผืนแผ่นดินคือ พระมหากรุณาธิคุณค่ะ คือพระองค์เปี่ยมด้วยความกรุณาที่มีต่อเราคนไทยตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา เราคงเคยได้ยินเรื่องแม่เฒ่าตุ้มนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่เก็บดอกบัวสีชม
มารอในหลวง พระองค์ท่านเสด็จอีกทางหนึ่ง
แต่มีคนมาทูลบอกว่ายังมีประชาชนส่วนหนึ่งรออยู่อีกทาง
ในหลวงรัชกาลที่เก้า ยอมเสด็จกลับมาอีกทางหนึ่ง
เพื่อเจอคนที่ยังรอเฝ้ารับเสด็จอยู่
บัดนั้นดอกไม้ของแม่เฒ่าตุ้มเหี่ยวหมดแล้ว
แต่ในหลวงของเรา ได้ก้มตัวลงไป
และกระซิบสิ่งใดไม่ทราบที่ข้างหูของ
แม่เท่า และรับดอกไม้นั้นมาไว้กับอก
ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเหลือเกิน
ยังไม่นับรวมกับที่กุยบุรีทางกลับบ้านดิฉัน
กุยบุรีในสมัยก่อนไม่มีถนนเข้า
พระองค์ท่านเสด็จกับสมเด็จพระราชินี
ด้วยการไปทางเฮลิคอปเตอร์

ร้องไห้คลวนคลางปวดท้องมาก
จึงให้แพทย์ได้ตรวจอาการ
แพทย์ทูลว่าไส้ติ่งกำลังจะแตก

ให้นำผู้หญิงคนนั้นขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่วนพระองค์
ไปทำการรักษาในโรงพยาบาลในเมือง
ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จก็บอกว่า
อาจจะไม่สมควรอาจจะกินเวลา
หรือเปลี่ยนแปลงหมายกำหนดการ
พระองค์ท่านไม่ตรัสอะไรยืนยันคำสั่งเดิม
เพราะนั่นคือประชาชนของพระองค์
บ้านดิฉันค่ะน้ำท่วมทุกปี
พระองค์ท่านก็ไปสร้างแก้มลิงให้

แก้มลิงไม่ได้ทำให้น้ำไม่ท่วมอย่างเดียวนะคะ
แก้มลิงทำให้เรามีน้ำทำการเกษตร
และที่สำคัญกลายเป็นที่ท่องเที่ยว
เราไม่ได้ท่องเที่ยวเพื่อความสนุกสนานนะคะ

เราไปดูที่ที่พ่อเคยเหยียบค่ะ
เราไปดูที่ที่พ่อเคยทรงงานที่บ้านเรา
และเราไปดูทุกอย่างที่พ่อเคยทำ
และนั่นทำให้ดิฉันรู้สึกว่า
โชคดีจริงๆ ที่เกิดมา
ในรัชกาลของพระองค์ท่าน
แต่มีเหตุการณ์หนึ่งที่ดิฉันมีความรู้สึกว่า

ในสมัยมัธยมศึกษาดิฉันได้มาเรียนที่โรงเรียน
นารีวิทยาจังหวัดราชบุรี
ที่นั่นมีอำเภอสวนผึ้งที่เรานิยมไปท่องเที่ยวกันในปัจจุบัน

ดูภาพนี้แล้วท่านจะเข้าใจค่ะ

แม่ข่ายฉุกเฉินจากอาสากู้

ที่ถูกนำมา
ทำเพื่อ

ภาพชัดมาก ตะนาวศรีเขต

อาจจะทำให้มีน้ำป่าไหลหลาก ทุกความ

ยผ่านมาค่ะ วันนั้นที่สวนผึ้งเกิดเหตุ

พระบริสุทธิ์ที่คุณ

ศูนย์สายรวม

ใครเป็นพิเศษ วอเข้ามา

แล้วเชื่อมต่อ

แล้ว แจ้งโมบายอาสาสองสองสี่

บริสุทธิ์ที่คุณ และพระมหาก

แม่ข่ายฉุกเฉินเพื่อขอเส้นทาง สัญญาณวิทยุ
อมต่อติด และ แจ้งขอความช่วยเหลือจากอาสา

ที่เกิดขึ้นจริงในวันนั้นคือสิ่งนี้ค่ะ

ของหนักช่วยเหลือผู้ประสบภัยณที่เกิดเหตุด่วนเปลี่ยน
มื่อวิทยุเชื่อมต่อได้ จึงรู้ว่า
เอารถเข้าไปอย่างไร

แม่ข่ายฉุกเฉินได้รับ หลาย

ไปได้

หนักแน่นหรือยังคะวันนี้
ชัดเจนเหลือเกิน ความ
รักที่ส่งมาจากฟ้าค่ะ วันนั้นนา
วิทยุศูนย์สายลมและหน่วยอาสา

ยาลักษณ์ แม้กระทั่ง

ออกมาไม่ได้จากเหตุการณ์จริงนะคะ
ชาวบ้านที่นั่นนำสิ่งนี้ออกมา
ในตะกร้าของเขาค่ะ
ภาพนี้ค่ะ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน

ท่านด้วยหัวใจว่า ชัดเจนไหมคะความ
รัก ชัดเจนไหมคะ สิ่งที่พระองค์ท่านทำ
ชัดเจนไหมคะ ความรู้สึกจงรักภักด
ชัดเจนไหมคะ ในวันที่ไม่มีพระองค์ท่านแล้ว
ตั้งแต่วันที่พระองค์ท่านจากไป น้ำตา
ยังไม่หยุดไหล หัวใจยังไม่ได้เคยหยุดพัก
นั่นเป็นคำพิสูจน์ว่าที่แรกที่คนตายจะไป
คือการได้เข้าไปอยู่ในความทรงจำของใครบางคน
องค์ท่านได้เสด็จ เข้ามาอยู่ในความทรงจำของคนหก
สิบล้านคนค่ะทุกท่าน ชัดเจนไหม

ราชที่ชื่อภูมิพลอีกแล้ว
คนไทยร่วมชาติคะ ดิฉันเคยมีความฝันว่า
ดิฉันอยากไปพูดที่ต่างประเทศแต่
ต้องพูดเรื่องในหลวง รอคอยเวลาสิบกว่าปีในการ
เป็นนักพูด พูดฟรีมาสิบปีเพิ่งได้
เงิน เมื่อไม่กี่ปีให้หลัง มีบริษัทหนึ่

ให้ดิฉันได้ไปพูดในงานรับรางวัลที่สนาม
ซานติอาโกเบอร์นาบิวที่มาดริด ซึ่งสนามนั้น
พระองค์ท่านเคยเสด็จ เมื่อนานมามากแล้ว ดิฉัน
ได้พูดเรื่อง The Way to Success ทางแห่งความ
สำเร็จเพื่อคนที่รับรางวัล สี่สิบ นาทีและอี
ยี่สิบนาทีดิฉันบอกคนจัดงานว่า ดิฉัน
ขอทำตามความฝันนะคะ คือพูดเรื่องในหลวง
บนแผ่นดินที่ไม่ใช่แผ่นดินตัวเอง วันนั้นดิฉันพูด

กับคนที่ฟังวันนั้น สองพัน กว่าคนก็ลุกขึ้นยืนแล้ว
ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันกึก
ก้องสนามซานติอาโกเบอร์นาบิว ที่สำคัญกว่านั้น ความ
รู้สึกที่ยิ่งใหญ่คือการได้ร้องเพลงถึงใครบาง
คนบนแผ่นดินที่ไม่ใช่แผ่นดินตัวเอง เราไม่รู้หรอกค่ะว่า
ระองค์ท่านจะได้ยินไหม เรารู้อย่างเดียว เราได้ทำ เหมือนที่
พระองค์ท่านไม่เคยรู้ว่า เราจะรับรู้ไหมว่า
องค์ท่านรักเรา พระองค์ท่านรู้อย่างเดียว อยากทำ
จนวันนี้ ดิฉันอยากให้ทุกท่านได้มองภาพพระองค์ท่านชัดๆ
ด้วยการเป็นนักพูดสามัญธรรมดาของดิฉันดิฉัน
ถนัดใช้คำธรรมดา จึงอยากส่งคำธรรมดา ถึงผู้ชาย

มองภาพนี้แล้วส่งใจไปให้ผู้ชายคนนี้หน่อยได้
ไหมคะ
ตั้งแต่วันที่พระองค์ท่านจากไป น้ำตายังไม่หยุดไหล หัวใจยังไม่ได้เคยหยุดพัก
นั่นเป็นคำพิสูจน์ว่าที่แรกที่คนตายจะไปคือการได้เข้าไปอยู่ในความทรงจำของใครบางคน
องค์ท่านได้เสด็จ เข้ามาอยู่ในความทรงจำของคนหกเจ็ดสิบล้าน

เกิดอีกสิบชาติก็ไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพลอีกแล้ว
วันนี้ดิฉันในฐานะนักพูดของพ่อ
ที่มีความฝันอยากกราบพระบาทพ่อสักครั้งในชีวิตแต่ไม่มีโอกาส
หนูขอกราบในหลวงด้วยเสียงของหนูนะคะ
หนูบุญน้อยเหลือเกิน ที่ไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้า
หนูขอถวายงานผ่านภาษา
และขอเป็นกำลังใจให้ลูกของในหลวงต่อไป
วันนี้ดิฉันอยากให้พี่น้องไทยรัฐ
ทุกคนได้ร่วมใจกันส่งใจถึงคนบนฟ้า
ท่านช่วยหลับตาลงหน่อยได้ไหมคะ
และตั้งใจที่สุดในชีวิต แม้ว่าจะยากเย็น
เหมือนการพูดครั้งนี้ของดิฉันที่ยากเย็นที่สุดในชีวิต

ให้นึกถึงภาพในหลวงที่ชัดเจนที่สุดที่อยู่ในความทรงจำค่ะ

และโปรดตอบคำถามของดิฉัน

ท่านว่าในหลวงเหนื่อยมากไหมคะ
ท่านว่าในหลวงเจ็บมากไหมคะ
แล้วท่านว่าในหลวงรักเรามากไหมคะ

ที่เราจะได้ ชื่นชมพระบารมี

ริงๆ สิ่งสุดท้ายที่เราจะทำ
คือการเดินต่อไปให้ได้
สัญญากับพ่อในใจนะคะ
เราจะทำหน้าที่ของเราต่อไป

เราจะรักษาสิ่งที่พ่อทิ้งไว้ให้กับเราคือแผ่นดินค่ะ

ไม่ว่าชีวิตนี้จะต้องเป็นคนกี่แผ่นดินก็ตาม
เราจะจงรักภักดีกับพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทุกแผ่นดิน

ไปสู่สวรรคาลัย

มหากรุณาธิคุณ

ดิฉันนางสาวอรพิมรักษาผล

และครอบครัวไทยรัฐทุกคน
เราจะร้องเพลงนี้ออกมาจากใจให้ดังกึกกล้อง
เพื่อถวายความจงรักภักดี

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยืนเพื่อเรามา เจ็ดสิบ ปี
เรายืนให้พระองค์ท่านครั้งละสามนาทีค่ะ
คูณเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่มีทางตอบแทนเจ็ดสิบปีได้หมด
ให้พระองค์ท่านรู้ว่า เกิดอีกสิบชาติก็ไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพล
ข้าวรพุทธเจ้า
เย
นศิราเพราะพระ
ริบาล

พระคุณจะรักษา

ลูกจะเข้าไว้ใจ

ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ

ใจ จง

ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นั่นคือ การถ่าย
ทอดความรู้สึก ในหลวงในความทรงจำ
ถวายงานผ่านภาษาโดย คุณเบส อรพิมรักษาผล

ช่วงท้ายเชิญครับ วันนี้เบสขอเป็นกำลัง
ใจทุกท่านผ่านไปด้วยกันนะคะ และผ่าน
ไปให้ด้วยด้วยใจที่เข้มแข็ง พระองค์ท่าน
มองลงมาจะได้ จะได้หมดห่วงค่ะ

ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนค่ะ

และผ่านไปให้ด้วยใจที่เข้มแข็ง
เพราะท่านมองลงมาจะได้

และให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนค่ะ